คุณผู้ชมมาดูอุทหรณ์ข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เซ็กหมู่แก้กรรมค่ะ นักธุรกิจสาวใหญ่นะคุณผู้ชม อืม
เขาบอกว่าธุรกิจเขาไม่ดีก็เลยหันหน้าไปพึ่งพิงร่างทรง
ร่างทรงเนี่ยเป็นร่างทรงนารายอวตารปางพิษดารค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาถูกเซ็กหมู่นะคะหลอกให้ไปแก้กรรม
แก้กรรมไม่ได้แก้ค่ะแก้ผ้าแทนนะคะ
เพราะว่าโดนสี่รุมหนึ่งโดนสวิงกิ้งค่ะคุณผู้ชม

แต่ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นเมียของร่างทรงเขาออกมาโต้นะ
เขาบอกว่าไม่ได้มีการแก้ผ้าไม่ได้มีการสวิงกิ้ง
เพราะอะไรเพราะว่าตัวเขาเองกับร่างทรงเนี่ย
คือกินเจมาร่วมสิบปีแล้วค่ะ

ก็เลยไม่มีอารมณ์เรื่องของเพศ
เขาบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ตำรวจโรงพักเมืองอุตรดิษฐ์นะคะนำตัวผู้เสียหาย

เป็นนักธุรกิจชาวอำเภอลับแลค่ะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุที่โรงแรมใจกลางเมืองอุตรดิษฐ์

พบข้อมูลเรื่องของการเข้าพักจริง
เข้าพักห้องหมายเลขหก
เวลาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบหกนาที
แล้วก็ออกจากห้องพักเนี่ยสักประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยมันโดนลบไปแล้วค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานเกินเจ็ดวัน
ถามว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลเหล่านี้มันรู้ได้ยังไง
ก็เพราะว่าไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
ซึ่งตรงกับข้อมูลที่นางสาวบีผู้เสียหาย
ไปแจ้งความว่าถูกนายวิศนุหรือชื่อเดิมก็คือ
สมนึกร่างทรงนารายอวตารปางพิษดาร
พร้อมกับภรรยาของร่างทรงแล้วก็สาวก
ซึ่งเป็นผู้หญิงอีกสักประมาณสองคน
หลอกให้ร่วมเพศแบบสวิงกิ้ง สี่ต่อ หนึ่ง
อ้างบอกว่าเป็นการทำพิธีแก้กรรม
จะช่วยให้ญาติหายป่วย
และธุรกิจในต่างประเทศกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
ผู้เสียหายก็เลยหลงเชื่อไปร่วมพิธีดังกล่าว
นางสาวบีผู้เสียหายอ้างแบบนี้นะคะ
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอาล่ะ
สิ่งที่ต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือ
เรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็เลยตัดสินใจส่งตัวนางสาวบี
ไปที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์ไปตรวจร่างกาย
แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปแล้วกว่าหนึ่งเดือนก็ตาม
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามไปที่ร่างทรง

เมียของร่างทรงเนี่ยนะคะบอกว่ายืนยันเลยนะ
บอกว่าไม่ได้มีการทำพิธีหรือร่วมเพศกันแต่อย่างใด
เพราะทั้งตัวเธอแล้วก็นายวิศนุซึ่งเป็นร่างทรง
หรือชาวบ้านเรียกว่าปู่น้องเนี่ยกินเจต่อเนื่องมากว่าสิบปีแล้ว
คงไม่มีแรงไปสวิงกิ้งเขาอ้างแบบนี้นะ
เพราะคนที่กินเจจะไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศ
แต่ก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุนั้นไปอยู่ในโรงแรมที่เกิดเหตุจริง
ถามว่าเอ้าแล้วไปทำไม ไปพักผ่อนค่ะเพื่อรอเวลา
เพื่อรอเวลาตรวจเช็คเรื่องของสภาพรถก็เท่านั้น
และวันเกิดเหตุเนี่ยนางบีซึ่งเป็นคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็เป็นผู้เสียหายบอกว่าตัวเองร้อนอากาศข้างนอกมันร้อน
ก็เลยเป็นคนชักชวนทั้งหมดไปพักที่โรงแรม
ซึ่งนางบีเป็นคนบอกทางไปโรงแรมเองด้วยนะ
แล้วก็เป็นคนออกค่าใช้จ่ายที่พักอะไรต่างนางบีออกหมดเลยค่ะ
ไม่มีการร่วมเพศไม่มีการสวิงกิ้ง
เพราะเข้าไปในห้องเนี่ยทุกคนก็ต่างคนต่างอยู่
ต่างนั่งพูดคุยนั่งพักเล่นโทรศัพท์กันบ้าง
ทุกคนไม่มีใครแก้ผ้าอย่างที่นางบีบอก
แต่จำไม่ได้นะคะว่าเข้าไปอยู่ในโรงแรมจุดเกิดเหตุนานกี่ชั่วโมง
คิดว่านางบีเนี่ยก็คือภรรยาของนายวิศนุที่เป็นร่างทรงเนี่ยนะคะ
อ้างแบบนี้เขาบอกว่าคิดว่านางบีเข้าใจผิดว่า
จะถูกโกงเงินค่าก่อสร้างศิวลึง
จึงสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของค่าเสียหาย
ค่ะ ตอนนี้ที่บริเวณเขาเรียกว่าศาลใช่ไหม
สารของของเทพองค์นี้นะคะตามความเชื่อนี่
กำลังมีการสร้างศิวลึงอยู่ ยังสร้างไม่เสร็จไง ใช่ อ่า
อาจจะมีการเนี่ยแบล็กเมย์กันเรื่องนี้
เอาล่ะแต่ภรรยาของผู้ที่เป็น อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงเนี่ยนะ
บอกว่าแต่ก็ยอมรับนะว่าปู่น้องมีเมียสองคนจริง
คือตัวเธอแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ไปอยู่บ้านของนางบี
จึงถูกหวานล้อมมาเป็นพยานกล่าวหาเธอในคดีนี้ด้วยนะคะ
เอาล่ะตอนนี้ข้อมูลสองชุดออกมาไม่ตรงกัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอเนี่ยคือตำรวจนะเรื่องของพยานหลักฐานต่าง